คือเลิกกันไปแล้วนะฮะสุดท้ายเนี่ยยังหึงเขาอยู่
ฝ่ายชายนี่ตามไปหาอดีตภรรยา
แล้วเขาอยู่กับแฟนใหม่ของเขา
ที่บ้านเนี่ยเปิดหน้าต่างนอนพอดี
ก็เลยใช้จังหวะตรงเนี้ยเอาปืนเนี่ยไปส่องแล้วก็ยิงเข้าไปนะฮะ
ตีสองนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพทุ่งสงศ์ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
ตอนนั้นถูกพามาส่งที่โรงพยาบาลนะฮะก็เลยมาตรวจสอบนะครับ

ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์นะครับ
ตอนที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลนะครับ ชื่อนายบุญทริกรัตนพันธ์อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ชื่อเล่นชื่ออ้อมนะฮะชาวบ้านเรียกว่าช่างอ้อมนี่นะครับ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดสิบเอ็ดมมนะฮะเป็นปืนพกนะครับ
กระสุนสองนัดเข้าเบ้าตาซ้าย ทะลุหนึ่งนัดนะฮะแล้วก็เข้าปลายคางอีกหนึ่งนัด
หลังจากนั้นตำรวจก็ไปตรวจสอบที่บ้านของช่างอ้อมนะฮะบ้านอยู่ที่หมู่สิบสามตะบลหนองหง
อำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช ที่บ้านเนี่ยพบภรรยาของช่างอ้อม
คือนางราตรีศรีศุกร์อายุสามสิบห้าปี ร้องไห้อยู่ที่บ้าน
ส่วนในห้องนอนยังมีร่องรอยของคราบเลือดอยู่บนที่นอนนะครับ
ที่พื้นใกล้กับหน้าต่างห้องมีปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมตกอยู่สองปลอก
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าช่างอ้อมผู้ตาย
มีอาชีพเป็นผู้รับเหมาต่อเติมบ้านแล้วก็เป็นช่างเชื่อมเหล็กรายใหญ่ในพื้นที่ด้วยนะครับ
ส่วนคนที่มายิงช่างอ้อมเสียชีวิตเนี่ย คือจ่าสิบเอกสาธิตนามสกุลถวายนี่ฮะคนนี้ฮะ
ชื่อเล่นชื่อก้อยหรือว่าจากก้อยอายุห้าสิบเอ็ดปีเท่ากับผู้ตายเลย
เป็นทหารในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเป็นสามีเก่า ของภรรยาช่างอ้อม
โดยเพิ่งเลิกกันมาได้แค่หนึ่งเดือน นี่ฮะ คือ จ่าก้อยหรือว่าจ่าสาธิตเนี่ย ค่ะ
เลิกกับนางราตรี เมียของช่างอ้อมไปได้เนี่ยหนึ่งเดือน
แต่ว่าตามมาของง้อขอคืนดีอยู่หลายรอบนะครับ แต่ทางนางราตรีเขาไม่ยอมคืนดีด้วย
เนื่องจากเขาก็มีแฟนใหม่มีสามีใหม่แล้ว ก็ทะเลาะกันมาตลอดนะฮะ ค่ะ
ถึงขั้นขึ้นโรงพักก็มีนะฮะ แต่มันก็ไม่เคยมีเหตุรุนแรงอย่างอื่นนะครับ
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยมายิงเขาเลยนะครับเสียชีวิตเลย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนางราตรีบอกว่านางราตรีกับช่างอ้อมนะครับ
กำลังนอนหลับอยู่ในห้องนอนกับลูกสาว อายุแปดขวบ
ซึ่งเป็นลูกติดของนางราตรีกับ จ่าสิบเอกสาธิตมือยิงนั่นแหละ
ก็นอนกันอยู่ในห้องนะฮะอากาศมันร้อนก็ไม่ได้กางมุ้ง
แล้วก็เปิดหน้าต่างห้องนอนเอาไว้ จากนั้น ทางสามีเก่าเนี่ยคาดว่าเมาด้วยนะครับ
มาตรงหน้าต่างบ้านแล้วชักปืนขึ้นมายิงใส่ช่างอ้อมสองนัด
ก่อนจะวิ่งหนีไปท่ามกลางความมืดเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึก
ตีหนึ่งตีสอง ช่างอ้อมก็นอนจมกองเลือดอยู่ตอนนั้น
แต่ยังไม่เสียชีวิตนะครับบาดเจ็บสาหัส
ภรรยาก็โทรแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับหนึ่งนาฬิกาสิบเก้านาที
ของคืนที่ผ่านมาเข้าสู่วันที่ห้าเมษายนแล้วนะฮะหนึ่งนาฬิกาสิบเก้านาที
นี่เป็นช่วงนาทีที่ จากก้อย หรือว่าจ่าสิบเอกสาธิต
ก่อนจะมาถึงบ้านของอดีตภรรยา

ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยมีรถยนต์กับรถจักรยานยนต์เข้าออกหมู่บ้าน

จากนั้นหนึ่งนาฬิกายี่สิบหกนาที
มีรถยนต์ไม่ทราบยี่ห้อนะครับขับเข้าไปทางบ้านของบ้านหลังเกิดเหตุ
ซึ่งมันสอดคล้องกับภาพวงจรปิดที่มีไฟท้ายด้านล่าง
จนช่วงหนึ่งนาฬิกาสามสิบสองนาที
วงจรปิดเนี่ยแม้ไม่เห็นเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะ
แต่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
คาดว่าคือเสียงปืนที่ช่างอ้อมถูกยิงครับ
วันนี้คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณผู้ชมครับไปตามความคืบหน้าทางคดีนะครับ
ได้คุยกับพี่เขยของนางราตรีนะครับ

จ่าสาธิตกับเพื่อนอีกคนนึงขับรถกระบะมาวนหน้าบ้านอยู่รอบนึงแล้ว
เพื่อนของจ่าสาธิตเนี่ยลงมาถาม นะว่า
พี่เขยเนี่ยเขาหย่ากันแล้วใช่ไหม
ซึ่งพี่เขยก็ตอบว่าใช่นะครับ

เพื่อนก็เลยหันไปบอกจ่าสาธิตว่า
งั้นก็ไม่มีผลอะไรจากนั้นก็ขึ้นรถกลับไปนี่
จากนั้นลูกสาวก็ไปบอกพ่อที่กำลังกรีดยางว่าช่างอ้อมเนี่ยถูกยิง
โดยโทรบอกพ่อในช่วงหนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาที
ถึงช่วงตีหนึ่งครึ่งเนี่ยแหละฮะ ให้พ่อเนี่ยกลับมาที่บ้านด่วน
ส่วนนิสัยของจ่าสาธิตนะครับ
พี่เขยของนางราตรีบอกว่าเวลากินเหล้าเมาก็จะใจร้อน
แต่ก็ไม่คิดว่าจะก่อเหตุแบบนี้นะครับ
หลังจากที่วนรถมาดูนะ ลองฟังดูนะฮะ
ที่สพทุ่งสงศ์นะครับนางราตรีแล้วก็ลูกสาวนะฮะ
ราตรีเองก็ยังอยู่ในอาการเสียใจนะฮะ
บางทีเหมือนจะเป็นลมด้วยนะครับต้องช่วยกันปลอบ
พี่สาวของนางราตรีบอกว่าสภาพจิตใจน้องสาวย่ำแย่มาก
เพราะว่าตอนเกิดเหตุช่างอ้อมเนี่ย
คือเสียชีวิตในอ้อมกอดของ น้องสาวเธอเลย
เนื่องจากกำลังนอนหลับกันอยู่ในห้องนอน
ก่อนหน้านี้เคยเตือนน้องเรื่องเปิดหน้าต่างนอนมาแล้ว
เพราะกลัวขโมยขึ้นบ้านตอนดึกแต่น้องบอกไม่เป็นไรหรอก
คือถ้าโจรมายังไงเนี่ยหมามันต้องเห่า
เปิดไว้หน่อยก็ดีมันร้อนค่ะช่วงจังหวะที่ช่างอ้อมถูกยิง
น้องสาวเล่าให้พี่สาวฟังว่าสามีเนี่ยเสียชีวิตในอ้อมกอดเมียนะฮะ
เพราะจังหวะนั้น นอนกอดกันอยู่บนที่นอน ส่วนลูกสาวเนี่ยนอนอยู่ข้าง
ที่ผ่านมาก่อนที่จะมาเจอช่างอ้อมสามีใหม่นะครับ
นางราตรีกับจ่าสาธิต อดีตสามี ก็ไม่ถึงขั้นจะทะเลาะอะไรกันมากมาย
ก็ยังตกลงกันอยู่ได้ว่าเออเดี๋ยวจะให้ใครมาเยี่ยมลูกได้ตามปกติ
แบบไหนอย่างไรเพราะว่าลูกที่เกิดด้วยกันเนี่ย
ระหว่างนางราตรีกับจ่าสาธิตเนี่ยเขาจะให้ฝั่งของนางราตรีเนี่ย
เป็นคนเลี้ยงดู แต่ระยะหลัง พอนางราตรี ไปเจอช่างอ้อม
แล้วมาอยู่กินกับช่างอ้อม ทำให้จ่าสาธิตเริ่มไม่พอใจ
แล้วทะเลาะกันบ่อยขึ้น หลังจากก่อเหตุก็หลบหนีไป
ทางญาติญาตินี้เขาบอกเขาอยากเจอหน้าเหลือเกิน
ถ้าเจอหน้าเนี่ยจะถามว่าทำแบบนี้ทำไม
ล่าสุดนะครับหลังจากก่อเหตุเมื่อคืนแล้วก็หลบหนีไปนะครับ

วันนี้มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพทุ่งสงแล้วนะฮะ ค่ะ
โดยมีนายทหารพระธรรมนูลพามานะครับ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะฮะ
ตรีสมชายซื่อต่อตระกูลภูมิครับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
รวมทั้งภูมิกับการสพทุ่งสงศ์
ก็มาสอบปากคำจ่าสิบเอกสาธิตนะครับ
หลังจากสอบปากคำเสร็จชุดสืบสวนก็นำตัวผู้ต้องหาออกจากห้องสืบสวนนะครับ
นักข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องมูลเหตุในการก่อเหตุ
เขาก็ไม่ยอมตอบอีกนะฮะ พี่ก้อยครับเรายืนยันไหมครับว่าเราบริสุทธิ์ พี่ก้อยครับ พี่จะพูดอะไรสักหน่อยไหมคะ พี่จะพูด ก้อยครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่าหลังจาก สอบ ปากคำเนี่ยนะครับ อำเภอทุ่งสง
ทางจ่าสาธิตเนี่ย ที่มาสอบปากคำกัน
ทหารพระธรรมนูลได้พาจ่าสาธิต มามอบตัว
ซึ่งเจ้าตัวปฏิเสธนะฮะ
บอกว่าไม่ได้เป็นคนยิงช่างอ้อมนะฮะ ค่ะ
แล้วที่มามอบตัวเนี่ยเพราะต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เสื้อเขียวนี่นะฮะจ่าสิบเอกสาธิต
ผู้การ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช

แต่แม้ทางจ่าสาธิตจะปฏิเสธอย่างไรนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่า ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาไว้ก่อน
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไม่ต้องรอหมายจับนะครับ
และจะส่งฝากขังพรุ่งนี้นะฮะ
ฝากขังสารทหารนะครับศาลมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม
เราสงสัยว่า คนร้ายเนี่ยเป็นทหารอยู่ที่ค่ายเทพสตรีนะครับ
ปรากฏว่าวันนี้เมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
ก็มีจ่าสิบเอกสาธิตถวาย ซึ่งเป็นทหารอยู่ที่ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรเนี่ยครับ
มามอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้เป็นคนร้ายในคดีนี้
เพราะว่าเขามาปฏิเสธปืนก็ไม่มี
แต่ว่าในที่เกิดเหตุเราได้ปลอกกระสุนปืนสองปลอก
ได้สองปลอกใช่ไหมได้สองปลอกเดี๋ยวเราก็ต้องหาปืน

ทีนี้ก็ต้องไปไล่สืบสวนเลยล่ะเพราะผู้ต้องหาบอกเขาไม่เกี่ยว
ปืนเปินไหนอะไรยังไงเขาไม่มีปืนอะไรเลย
นี่ก็ต้องไปไล่จากปลอกกระสุนปืนที่เจอนะฮะ
ส่วนศพของช่างอ้อมนะครับ ตอนนี้ก็ญาติรับศพมาจากทางโรงพยาบาลแล้วนะครับ
นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดควนไม้แดงนะฮะ
คาดว่าพรุ่งนี้จะจะทำพิธีกันได้